เอาล่ะมาดูคดีเมื่อวานนี้ที่เราตกอกตกใจนะครับ
มีคนเอาผู้ชายสภาพเปลือยกายมาทิ้งไว้ในซอยย่านหนองแขม
มีความคืบหน้าของคดีนะครับคือเพื่อนชายสองคนเนี่ย
เป็นคนเอาศพมาทิ้งบอกว่าตอนนั้นเมายาเหมือนกัน
ทำอะไรไม่ถูกนะครับเสพไอซ์กันตั้งแต่ปีใหม่นะฮะ
เพื่อนคนนี้เสพยาเกินขนาดก็เลยต้องเอาศพมาทิ้งไว้
อย่างที่เราเห็นในข่าวเนี่ยครับล่อนจ้อนเลยนะฮะ
ตั้งแต่ปีใหม่เลยเหรอฮะ นี่วันใช่ครับ
วันแล้วล่ะที่เจ็ดนะเมื่อวานนะครับโอ้พลตำรวจโทษพักกระพงพงเพตรานะครับ
พลตำรวจตรีพงศ์อนันต์คล้ายคลึง
ผู้บังคับการตำรวจนครบานเก้า
แถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาชายสองคน

มาทิ้งไว้ในสภาพเปลือยกาย

หนองแขมกรุงเทพครับแต่ไม่ได้นำตัวผู้ต้องหามาด้วยนะ
โดยหลังเกิดเหตุนะครับชุดสืบสวนสอนอนองแขมเนี่ย
แกะรอยคนร้ายจากภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
จนทราบเลขทะเบียนโตโยต้าวีออสสีดำที่เอาศพมาทิ้ง
ตรวจสอบผู้ครอบครองรถพบว่าเป็นผู้หญิงครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ชายภูมิคือผู้หญิงคนนี้ก็ให้ข้อมูลบอกว่า
รถเนี่ยให้น้องชายก็คือนายชายนายขออภัยครับ
นายรุ่งโรศสวัสดิ์หรือว่าแม็กซ์อายุสี่สิบสามปี
เอารถไว้ใช้ที่กรุงเทพจึงติดตามจับนะฮะ
ในแม็กซ์เนี่ยนะครับกับนาย สถาประพงศ์นะฮะ
ชวนสนิทหรือว่าเก่งอายุสี่สิบแปดปี
ผู้ต้องหาที่ขับรถคันดังกล่าวขนศพไปทิ้ง
ได้ที่บ้านพักในซอยวันวรเขตทวีวัฒนา
แล้วก็มีของกลางเป็นไอซ์นะครับในซองพลาสติกใส
น้ำหนัก เจ็ดสิบแปดจุดสามแปด กรัมพร้อมอุปกรณ์การเสพ
รวมถึงเสื้อคล้ายกับชุดโรงงานสีฟ้าคลิปน้ำเงิน
ที่ผู้ต้องหาใส่ในวันเกิดเหตุครับ
ขณะที่นี่ฮะ วีออสสีดำนะครับจอดอยู่หน้าบ้านพัก
แต่ตอนนี้คือภาพที่เขาเอาศพมาทิ้ง จากการสอบสวนในแม็กกับในเก่ง
เป็นคู่รักแบบชายรักชายครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ชักชวนในแซม
นามสมมุติอายุสามสิบสามปีคนเสียชีวิตเนี่ยนะ
มาร่วมปาร์ตี้ไอซ์กันที่บ้านพักหลังดังกล่าว
ซึ่งเป็นของในเก่งตั้งแต่ช่วงปีใหม่นะครับโอ้โหเสพกันห้าวันห้าคืนติดต่อเลยเหรอเนี่ย
แม็กซ์กับเก่งทำยังไงพยายามจะช่วยเหลือแต่ด้วยก็เมากันทั้งคู่
กลัวความผิดขึ้นมาเอาผ้าคลุมเตียงมาห่อศพนายแซม
แล้วช่วยกันขนศพมาทิ้งไว้ที่ จุดตรงนั้นนะครับโดยใส่ท้ายรถมา
ขับมาเรื่อยถึงซอยทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
เห็นปลอดคนแล้วนะฮะริมถนนมาเจริญหนองแขม
เห็นปลอดคนแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะ
คือก็เลยเลี้ยวเข้าไปคือขับมาจากบ้านประมาณสักสิบกิโลกว่าสิบเอ็ดกิโลได้นะครับ
อาศัยช่วงปลอดคนครับขนศพนายแซมลงมาจากรถ
ทิ้งไว้แบบสภาพเปลือยเปล่าอย่างนั้นแหละกลัวนะรีบหนีนะครับ
แล้วก็กลับมานะกลับมาอีกทีมาใช้ผ้าเนี่ย
ห่อศพคลุมร่างเอาไว้แล้วก็ขับรถกลับบ้าน

ไปเสพไอซ์ต่อครับ ชิลจังเลยเนอะ
ครับผม ตำรวจจะขยายผลเพิ่มเติมนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย ค่ะ
มีการนัดแนะเสพยาเสพติดกันเป็นประจำหรือไม่
รวมถึงหาแหล่งที่มาของยาเสพติดด้วย
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสนหนองแขมได้แจ้งข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพนะครับ
ขณะที่ตำรวจสนสารแดงนะครับนำตัวผู้ต้องหาไปตรวจร่างกายหาสารเสพติด
แล้วเดี๋ยวก็จะแจ้งข้อหาร่วมกันเสพยาเสพติดในภายหลังนะครับ

ส่วนเรื่องของจะมีการล่วงละเมิดทางเพศด้วยหรือไม่เนี่ยยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
และรอผลชนสูตรพลิกศพของแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชนะครับ
แต่สภาพศพภายนอกเบื้องต้นเนี่ยไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายครับ